ต่อไปนี้ค่ะหวยอลละเวงดูไว้เป็นอุทาหรณ์ก็จะดีนะคะ
เพราะว่าเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเป็นจริตของคนไทย
คนไทยชอบ แล้วหลายคนไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล ใช่
เนื้อเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมมันซับซ้อนยิ่งกว่ากรณีของลุงจรูนกับครูปรีชา ยิ่งกว่าค่ะ อ่า
ตัวละครสำหรับหวยอลละเวงเรื่องนี้มีสี่ตัวด้วยกันเดี๋ยวจะเห็นนะคะสี่ตัวด้วยกันนะคะ
คนแรกเลยชะนันชิตานะคะชะนันชิตาเนี่ยเป็น เจ้าของบริษัทที่ชื่อว่าสิงห์ล้านนาลอตเตอรี่
ชื่อเล่นก็คือขนมนะคะขนมคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีสี่คนนะคะสี่คน
ขนมเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของแล้วเป็นคนที่ไปซื้อลอตเตอรี่มาจากสนามบินน้ำหนึ่งฉบับ
ในหนึ่งฉบับเนี่ยมีหนึ่งร้อยใบแล้วก็มาให้วิปครีมซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่นี่นี่
อันนี้นะคะชัดเจนเลยวิปครีมรับสลากมาจากขนมเพื่อไปขาย
ทีนี้ผู้หญิงที่ชื่อว่าหญิงเนี่ยเป็นคนซื้อจากวิปครีม
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะระหว่างวิปครีมกับหญิงเพราะหญิงเนี่ยโทรไปไปจองสลากจากวิปครีม
แล้วก็บอกว่าขอซื้อ ยี่สิบเก้า ใบ ยี่สิบเก้า ใบเนี่ยมีหนึ่งในนั้นคือถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
แต่สิ่งที่มันประเด็นเนี่ยอันนี้ข้อกฎหมายด้วยนะคะ วิปครีมขีดเส้นว่าหญิงจะต้องโอนเงินไม่เกินห้าโมงเย็นของวันที่สิบหกกรกฎาคมคือวันหวยออก
แต่ปรากฏว่าหญิงไม่โอน จริง ๆ แล้วปกติวิปครีมบอกว่ากฎระเบียบเนี่ยคือต้องไม่เกิน สิบเอ็ด โมงของวันที่ สิบหก กรกฎาคม
แต่นี่หยวนให้หญิงแล้วนะหยวนให้แล้วยืดไปจนถึงห้าโมงเย็นแต่ปรากฏว่าห้าโมงแล้วหญิงก็ไม่โอน
ครีมก็เลยมาดูซิสุดท้ายมารู้ว่าหนึ่งใบเนี่ยถูกสลากรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทีนี้เอาใบนั้นอะคืนกลับไปให้เจ้าของก็คือคุณขนมอืม
คุณขนมเขาก็เลยจะไปขึ้นรางวัลเพราะขึ้นไปขึ้นรางวัลขึ้นไม่ได้
ปรากฏว่าสลากใบนั้นมีคนไปอายัดไว้แล้ว
แล้วถามต่อใครเป็นคนอายัดมาถึงตัวละครตัวที่สี่ที่ชื่อว่าคุณลักษณ์
คุณลักษณ์เนี่ยบอกว่าเธอโอนเงินแล้วแล้วโอนให้ใคร
ปรากฏว่าลักโอนเงินไปให้หญิงซึ่งหญิงยังไม่จ่ายเงินให้วิปครีมเลย
นะคะลักเนี่ยคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เธอทำงานอยู่ที่สิงคโปร์นะคะสุดท้ายแล้วเธอไปบอกพ่อที่อยู่อุดรธานีเนี่ย
ให้ไปอายัดลอตเตอรี่ใบนั้นที่เธออ้างว่าเป็นของเธอแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง
คราวนี้มันอลละเวงยิ่งกว่านะคะเพราะทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่า
เรื่องนี้ไม่น่าจะยากไม่น่าจะยากเพราะหนึ่งต้องไปดูว่า
คนชื่อหญิงเนี่ยมีนิติสัมพันธ์ทางกฎหมายกับขนมแล้วก็วิปครีมหรือเปล่า
คือเป็นตัวแทนในการขายหรือเปล่าแต่ทั้งสองคนขนมกับวิปครีมเขาบอกเลยว่า
ไม่รู้จักหญิงนี่เป็นครั้งแรกที่หญิงติดต่อมาขอซื้อลอตเตอรี่
เพราะฉะนั้นไม่ได้รู้จักกันแล้วที่สำคัญคุณไม่ทำตามเงื่อนไข
ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นสังหาริมทรัพย์วิธีการที่จะจับจองเป็นกรรมสิทธิ
เป็นเจ้าของเนี่ยนะคะคุณต้องทำตามเงื่อนไข
คือต้องจ่ายเงินก่อนแล้วลอตเตอรี่ใบนั้นจะเป็นของคุณ
แต่นี่ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินกันทีนี้ประเด็นต่อมามันมีความคืบหน้าค่ะ
เพราะคุณลักษณ์เองซึ่งเธออ้างว่าเธอเป็นผู้เสียหาย
แล้วทำงานอยู่ที่สิงคโปร์แล้วให้พ่อไปอายัดลอตเตอรี่ใบนั้นเนี่ยนะคะ
คุณลักษณ์มีการโชว์หลักฐานค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เป็นการโอนเงินก็คือสลิปการโอนเงินแล้วก็แชทข้อความ
ที่เธอได้มีการซื้อลอตเตอรี่จากหญิงทั้งหมดแปดใบ
ใบละ๑๒๐บาทหนึ่งในนั้นก็คือมีหมายเลข
ห้าห้าหกเจ็ดสองห้าก็คือถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ยืนยันบอกว่าซื้อขายกันเรียบร้อยการซื้อขายได้เกิดขึ้น
กรรมสิทธิ์ของลอตเตอรี่ใบนั้นที่ถูกรางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของเธอนะคะ
แล้วเธอหลักฐานเนี่ยเห็นไหมโชว์หลักฐานการโอนแบบนี้ค่ะ
เป็นเงินเก้าร้อยหกสิบบาทใบละหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใบสิบสอง แปด เก้าสิบหก เก้าร้อยหกสิบ
บาทมีการโอนแล้วก็คือสี่ทุ่มหนึ่งนาทีในวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
พอถึงวันประกาศรางวัลค่ะปรากฏว่าคือ
คุณลักษณ์เนี่ยเธออ้างบอกว่าเธอมีกลุ่มไลน์ที่ในนั้นเนี่ย
มีวิปครีมมีหญิงอยู่ในกลุ่มด้วย
ครีมเนี่ยยังส่งข้อความแสดงความดีใจกับคุณลักษณ์อยู่เลย
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ พร้อมบอกกับคุณหญิงว่า
ขอให้ลูกค้าของคุณหญิงสบายใจได้
เพราะวิปครีมจะไปลงบันทึกประจำวัน
แต่พอเวลาผ่านไปสามชั่วโมงเท่านั้นแหละค่ะ
ทุกอย่างกลับตลปัด มันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น
เป็นเจ้าของบริษัทสิงห์ล้านนานลอตเตอรี่
แต่เธอยืนยันเลยนะคะว่าเธอสู้คดีอย่างแน่นอนค่ะ
เราได้ถามเขาว่าโอเคการซื้อขายเป็นยังไงมีตัวเลขไหนบ้าง
ซึ่งเขาก็ส่งกลับมาให้เราดูก็คือมีแผ่นที่หนึ่งและแผ่นที่สองนะคะ
เราก็ได้ทำการเลือกตัวเลขไป แผงที่หนึ่งและแผงที่สองส่งไปให้เขาว่า
เขามีไหมเขาก็บอกว่ารอสักครู่นะคะเดี๋ยวติดต่อทางบริษัทว่ายังมีตัวเลขอยู่ไหม
ซึ่งตัวเลขทุกตัวที่เราเลือกไปยังมีอยู่ครบหมดเราก็โอเคเท่าไหร่เราก็โอนไปเลย
ครั้งแรกคือเก้าร้อยหกสิบบาทค่ะเวลาสี่ทุ่มวันของวันที่สิบห้า
และรอบที่สอง วันที่สิบห้ากรกฎาคมเหมือนกันค่ะแต่หลังจากนั้นซื้อเพิ่มอีกสามใบก็คือเวลาห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งค่ะ
ทางเขาก็ได้ยืนยันกลับคืนมาว่าโอเคเราจ่ายแล้ว ถูกไหมคะ เช็คอีกรอบนะคะ
แล้วเขาก็ได้มีการส่งการแพ็คอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะว่าจากคนคนกลางคนนี้ที่รับซื้อมา
แล้วก็เนี่ยค่ะ จะมีชื่อเขียนไว้ทางบริษัทที่ส่งมาให้เขา

จ่ายให้คุณหญิงคือคือต้นเรื่องเนี่ยขนมขนมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทไปซื้อมาจากสนามบินน้ำ

เป็นทอดขนมเนี่ยเป็นยี่ปั๊วแล้ววิปครีมไปรับสลากเนี่ยมาจากขนม
แล้วหญิงเนี่ยก็ไปขอซื้อจากวิปครีมแต่ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินกันให้เสร็จสับ
มันจะไปเป็นของคุณลักษณ์ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณลักษณ์ต้องไปฟ้องร้องจากคุณหญิง
ผู้หญิงที่ชื่อหญิงที่ไปขายให้เธอนะอันนี้เป็นเป็นคำแนะนำจากทนายรณรงค์นะ
ทนายบอกว่าเรื่องนี้ไม่น่ายากเพราะมันมีหลักฐานทั้งหมด
ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายฝั่งคุณลักษณ์เองเขาก็ตั้งทนายความเหมือนกันนะฮะ
ทนายความฝั่งผู้เสียหายชื่อว่าคุณสุภสิทธิสิรินะคะ
มองว่าไม่ว่าจะโอนเงินห้าโมงเย็นก็คือกรณีของคุณหญิงเนี่ย
ที่บอกว่าจะโอนไปให้วิปครีมไม่ว่าจะโอนห้าโมงเย็น
โอนหกโมงเย็นเวลาก็ไม่ต่างกัน
ซึ่งคนรับผิดชอบเรื่องนี้จะต้องเป็นคนที่ขายลอตเตอรี่
คือใครล่ะวิปครีมกับขนมค่ะ
ส่วนตัวทนายมองว่าคุณหญิงเนี่ยคือเขาไม่ผิด
จะต้องถูกกันไว้เป็นพยานเพราะจะไปเรียกร้อง
ให้รับผิดชอบนั้นทำไม่ได้ตัวเองจะตั้งรูปคดี
พร้อมดำเนินคดีกับยี่ปั๊วขนมก็เป็นว่าขนมสวยไปนะฮะ
คือเขาบอกว่าเป็นการดำเนินคดีเกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภค
มั่นใจว่าจะสามารถคดีนี้ชนะคดีนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นับวันจบได้ยังฮะ อ๋อนี่เพิ่งเริ่มเหรอ ครับครับครับ น่าจะนาน ใช่ค่ะ
นี่แม่ฮะน่าจะเป็นทุกขลาบแหละดูออก
อย่างนี้ทางคุณสิริรักษ์เนี่ยต้องไปไล่บี้ให้คุณหญิงรับผิดชอบ
ส่วนนี้ไหมครับเพราะว่าโอนเงินให้คุณหญิงแล้ว
จะไปไล่บี้เอาจากคุณหญิงได้ยังไงในเมื่อคุณหญิงเขาไม่ได้เป็นกองสลากอะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนขาย จะเอากฎหมายอะไรไปเอาตังค์รางวัลจากเขาอะ
เขาไม่ได้เป็นคนประกาศเชิญชวนให้ขายรางวัลหรือซื้อรางวัลจากเขาไง

ที่ผมผมจะจะจะตั้งรูปคดีก็คือจะตั้งดำเนินคดีกับเจ้าของยี่ปั๊วนั่นแหละครับ ก็คือคุณขนม ใช่ใช่ใช่เพื่อยี่ปั๊วต้องส่งมอบลอตเตอรี่คืนให้กับทาง
ถ้าได้รับเป็นบางส่วนเนี่ยนะสมมุติว่าปุ้ยจะซื้อของอย่างหนึ่งจากพี่ต้นปุ้ยบอก
ตกลงกันว่าหนึ่งร้อยบาทแล้วปุ้ยจ่ายไปห้าสิบบาทกรรมสิทธิ์ยังไม่ใช่ของปุ้ยนะ
ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ต้องจ่ายครบหนึ่งร้อยก่อนค่ะ

จะเป็นเจ้าของได้อันนี้ตามกฎหมายเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูทีนี้เนี่ยทนายรณรงค์บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความเอาผิดคุณหญิงเนี่ย
อีกหนึ่งข้อหาคือพรบคอมพิวเตอร์เพราะจู่ๆก็ไปเอาสลากเนี่ยไปโพสต์ไง
โพสต์ให้คุณรักเข้าใจว่าคือตัวเองเป็นเจ้าของแล้วแล้วเอาไปหาให้คุณรัก

โอ้โหอย่าไปซื้อเงินเชื่อครับเห็นไหมลาบมันเคลื่อนเลยรีบโอนเลย